มีหญิงสาวคนหนึ่งถูกคนร้ายใช้ปืนจี้บังคับให้ขับรถพาเข้าโรงแรม
เพื่อหวังจะข่มขืนนะครับแต่ว่าเธอใช้ไหวพลิบในการเอาตัวรอดมาได้
ส่วนคนก่อเหตุนั้นตำรวจตามจับกลุ่มได้ในที่สุด

กล้องวงจรปิดของห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
สามารถจับภาพนายถากูลอินรุ่งอายุ สี่สิบเจ็ด ปี
คนขับรถผู้บริหารของบริษัทแห่งหนึ่ง
ซึ่งภาพนี้เป็นภาพก่อนที่เขาจะเข้าไปก่อเหตุใช้ปืนบีบีกัน
จี้บังคับหญิงสาวเข้าม่านรูดเพื่อหวังข่มขืน
แต่ผู้เสียหายนั้นหนีออกมาได้ทัน
สุดท้ายหนีไม่รอดถูกตำรวจสภ.เมืองสมุทรปราการจับได้ นายถากูลสารภาพว่าวันเกิดเหตุตนเองนั้นได้นำรถของผู้บริหารเข้าไปตรวจเช็คที่ศูนย์ซึ่งอยู่ติดกับห้างสรรพสินค้าระหว่างเดินอยู่นั้นได้เห็น
ผู้เสียหายซึ่งหน้าตาดีจึงเกิดอารมณ์ทางเพศ
สอบถามผู้เสียหายเล่าว่าเธอทำงานเป็นเซลล์เครื่องสำอางแห่งหนึ่ง
โดยก่อนเกิดเหตุเธอได้ขับรถไปจอดที่ลานห้างสรรพสินค้า
ระหว่างที่เธอกำลังลงจากรถมีคนร้ายได้เข้ามาประชิดตัว
หลังจากนั้นคนร้ายได้เข้าไปนั่งที่เบาะหลังด้านคนขับ
และขู่บังคับให้ขับรถออกจากห้าง
ก็จะให้เธอเลี้ยวรถเข้าไปภายในโรงแรมม่านรูดแห่งหนึ่ง
ซึ่งอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ สี่ กิโลเมตร
แต่โรงแรมดังกล่าวนั้นเป็นโรงแรมร้าง

ซึ่งห่างจากจุดเดิมไม่ไกลนัก
เมื่อถึงโรงแรมเธอรู้ว่าหากขับเอาด้านหน้ารถเข้า

จึงทำทีว่าเธอนั้นตกใจกลัวจนจอดรถไม่ได้
และพยายามถอยหลังเข้าแทน
โดยให้ประตูหลังของรถติดกำแพงมากที่สุด
เมื่อสบโอกาสจึงรีบเปิดประตูหนี
และวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากพนักงานโรงแรม
ซึ่งเมื่อคนร้ายเห็นท่าไม่ดีประกอบกับเปิดประตูรถไม่ได้

ก่อนจะขับรถของเธอหลบหนีออกไปอย่างรวดเร็ว
พอไปถึงหน้าโรงแรมเราก็บอกเขาว่าขอขอ
ไม่เข้าได้ไหมขอส่งตรงนั้นอะไรอย่างเงี้คือเหมือนเรากลัวอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาบอกเออเข้าไปก่อนเขาบอกไม่ทำก็คือไม่ทำ

หนูไม่เข้าได้ไหมขอส่งตรงนี้อะไรอย่างนี้

เขาบอกก็บอกให้เข้าเอาหน้าเข้าตั้งแต่แรกไม่เอาเข้า

เขาบอกว่าแล้วเอาหลังเข้ามาบอกพี่หนูกลัวอะไรอย่างนี้

แล้วมันช่วงจังหวะนั้นคือมันเป็นกำแพงโรงแรม
คือเราสามารถเปิดประตูได้แต่เขาจะติดไงคะ

แล้วก็เลยตะโกนบอกน้องที่อยู่แถวนั้นว่า

โดยในวันนี้ตำรวจคุมตัวนายถากูล

ที่ลานจอดรถห้างสรรพสินค้า
โรงแรมที่ผู้ต้องหาพยายามพาผู้เสียหายไปข่มขืน
และปั๊มแก๊สริมถนนศรีนครินทร์
พร้อมแจ้งข้อหากักขังนวงเหนียว
บังคับข่มขืนใจทำให้ผู้อื่นตกใจกลัว

ก่อนคุมตัวผู้ต้องหาไปคุมขังที่สพเมืองสมุทรปราการ
ซึ่งในชั้นสอบสวนเจ้าหน้าที่ได้คัดค้านการประกันตัว
ก่อนที่จะนำไปฝากขังที่ศาลจังหวัดสมุทรปราการ

ที่เหยื่อยังมีสติจอดรถให้ชิดกำแพงมากที่สุด

ที่สำคัญต้องคอยสังเกตพื้นที่โดยรอบ
เพราะไม่รู้ว่าเหตุร้ายจะเกิดขึ้นตอนไหน

เพราะจะทำให้ไม่มีสมาธิในการมองดูเหตุการณ์ภายนอก
นฤทธิ์ บุญนิ่มข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน